ดูคลิปนี้กันหน่อยเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถคันหนึ่ง
เขาบันทึกภาพเหตุการณ์ว่ามีบางสิ่งบางอย่างหล่นมาจากรถคันหนึ่งค่ะ

เห็นไหมคะ เรา เรายังคิดว่าสิ่งของหรืออะไรที่หล่นลงมา เป็นคนค่ะเด็ก นักเรียนใช่ไหม เออ
พอขับเข้าไปใกล้ๆใกล้ๆ คนเลยอะ คนค่ะแล้วเด็กนักเรียนจริงๆอย่างที่คุณดอมบอกน้องลุกขึ้นมาเดินแต่ความที่เจ้าของกล้องหน้ารถคันนี้เห็นแล้วว่าเฮ้ย
นี่เนี่ยตอนแรกนอนหงายลงไปเลยนะคะแล้วรีบลุกขึ้นมาคงกลัวจะโดนรถที่ขับตามมาชนเข้าอะค่ะ ครับ
ดีนะคะรถคันสีแดงที่เป็นรถเก๋งเนี่ยเขาเบรกไว้ได้ทันในขณะที่รถที่เป็นเจ้าของคลิปกล้องหน้ารถนี้อยู่ในเลนขวา
ทีนี้เจ้าของกล้องหน้ารถเขาก็เลยตีเข้าเลนซ้ายทันทีแล้วก็ถอยรถกลับมาเพื่อไปสอบถามน้องคนนี้ว่าน้องหนูเป็นยังไงบ้างเป็นอะไรหรือเปล่า
ซึ่งพบว่าเด็กนักเรียนคนนี้นะคะ

ในพื้นที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสินค่ะ
ลุกขึ้นมาเดินเข้าไปชิดขอบทาง
จนกระทั่งนะคะมีพลเมืองดีเข้าไปสอบถาม
ซึ่งคนที่ไปจอดรถช่วยเหลือเป็นคุณครูด้วย
ชื่อคุณครูวิทยากรยศสิงห์ทองนะคะ

บอกว่าโชคดีที่หนูเจอคนแบบครูนะครับ
ระหว่างทางการเดินทางไปราชการร้อยเอ็ด
ถนนเส้นยางตลาดนักเรียนหล่นลงมาจากรถรับส่งนักเรียน
เลยรีบขับรถบังรถด้านหลังเข้าช่วยเหลือน้อง
อาการคือน้องคางศอกเข่าแตกเป็นแผลลึก
เลยต้องประสานโรงเรียนของน้องและนำส่งโรงพยาบาล
สอบถามน้องแบบนี้นะคะว่าทำไมถึงหล่นลงมาได้แบบนั้น
น้องเล่าว่าตอนนั้นเนี่ยมันจะมีแท่งไม้แท่งหนึ่ง
ที่รถรับส่งนักเรียนเนี่ยเขาทำเอาไว้
รถนี่ลักษณะคล้ายๆเหมือนรถสองแถวว่าคุณ
น้องก็จับไว้จู่แท่งไม้หัก
พอหักเสร็จน้องร่วงลงมาแล้วคุณรู้ไหมตอนร่วงลงมา
มือน้องยังกำไอ้แท่งไม้นั้นอยู่เลย
คุณครูท่านนี้ยังบอกต่อด้วยนะคะเนี่ยแปลกนะ
คนตกลงมาทั้งคนแต่รถคันนั้นยังวิ่งต่อไป
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอันนี้ก็ตั้งข้อสังเกตกันนะคะ
เหตุการณ์นี้โชคดีแล้วที่เด็กปลอดภัยนะคะ
ยังไม่ถึงขั้นว่าเป็นอันตรายสาหัสค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเด็กเนี่ยตัวสั่นมาก
แล้วมือยังกำไม้ที่หักแน่นคามืออยู่เลย
ติดต่อประสานโรงเรียนแต่จริงแล้วชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะ
บอกว่าลักษณะแบบนี้โรงเรียนต้องตรวจสอบให้ดีนะ
และไอ้ไม้ที่เอามาให้น้องจับ มันมีความแข็งแรงขนาดไหน
ถึงให้เด็กเนี่ยที่เขาจับจับยังไงมันถึงล่วงลงมาคุณ